เรื่องของทีมชาติที่เป็นข่าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
กับการประกาศรายชื่อเหมือนกับทางตัวรายวัชเนี่ย
เขาก็ส่งให้กับสโมสรได้ทราบแต่ว่าไม่ได้เป็นการประกาศเปิดเผย
แต่ว่าทุกสโมสรจะทราบว่านักเตะที่อยู่ในข่ายที่ทีมชาติ
จะเรียกใช้งานในเกมอุ่นเครื่องกับจีนมีใครบ้าง
เชื่อว่าคุณผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่ทราบแต่บางคนก็ทราบแล้ว
ก็ย้ำกันหน่อยแล้วกันไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
กับเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องไทยเจอกับจีนไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ
สำหรับข่าวนี้นะครับก็เริ่มที่เรื่องของการขายบัตรก่อน

สามารถที่จะลดได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
สำหรับสมาชิกช้างศึกเมมเบอร์นะ
แล้วก็บัตรเข้าชมการแข่งขันกระชับมิตรระหว่างทีมไทยกับจีน
จะมีหกราคาตั้งแต่ห้าร้อยจนถึงหนึ่งร้อยบาท

ขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานว่าขณะนี้นะครับ

ปรากฏว่ามีชื่อของสุมัญญาปุริสายนะครับ

แล้วเมื่อวานเนี่ยลูกยิงฟรีคลิกลูกนี้ที่ยิงชนบุรีเนี่ยก็ยังถือว่าเด็ดขาดต่อเนื่อง
หลายคนเขาก็ลุ้นให้ติดทีมชาติเพราะว่าฟอร์มดีจริง
คือใช่คือจริงมันไม่ควรจะติดแค่สี่สิบเอ็ดควรจะติดถึงยี่สิบสาม
แต่แน่นอนกองกลางที่มีอยู่เนี่ยก็ระดับพระการสำหรับฟอร์มที่เล่นกันอยู่ชุดนี้ของรายวัชนะครับ
เรื่องของรายชื่อหลังจากนี้นะครับก็ต้องประกาศ ยี่สิบสาม คนภายในอาทิตย์หน้าก่อน
จะได้ทราบว่าคนที่จะติดเนี่ยต้องเตรียมตัวแต่ถ้าเกิดมีคนเจ็บคนถอนตัวเดี๋ยวก็เรียกเพิ่มกันมา
แล้วก็จะมีกำหนดรายงานตัว ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ
สำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ก็มีความเป็นไปได้น่าจะได้เห็นนักเตะหน้าใหม่เยอะหน่อย

ผมว่ารายการนี้นัดนี้ควรจะใช้ลองเพราะว่าเราเห็นสายหมดแล้วไง
นั้นก็มีโอกาสได้ลองแต่ว่าแน่นอนผลการแข่งขันสุดท้ายปลายทางของเราคือมันต้องเน้นเรื่องของการเข้ารอบด้วย
ส่วนนักเตะตัวหลักนะครับสามผู้เล่นที่เล่นอยู่ในเจลีก
อย่างธิรสินแดงดาธิรทรบุญมาทันและชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็ได้ส่งหนังสือไปขอตัวสามนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีกกลับมาช่วยทีมชาติในนัดนี้
ก็ต้องรอคำตอบจากทางต้นสังกัดอีกครั้งว่าจะปล่อยตัวมาหรือไม่
แต่ทั้งนี้นะครับในช่วงเวลาดังกล่าวก็ถือว่าเป็นช่วงที่ฟุตบอลเจลิกนั้นจะหยุดพักให้กับทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่
ในการเตรียมทีมสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซียนะครับ
ก็จะทำให้ในวันที่สองมิถุนายนเนี่ยต้นสังกัดของทั้งสามคนก็จะไม่มีโปรแกรมในการแข่งขัน
ก็ถือว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะกลับมาช่วยชาติในนัดนี้นะครับในการเจอกับทีมชาติจีนครับ